แสงปริศนาดีกว่าคุณผู้ชมแสงที่นี่เนี่ยมาโผล่หน้าบ้านหลังหนึ่งใช่ไหม
แสงที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรเจ้าของบ้านเขาก็สงสัยว่ามันวนลอยไปลอยมาอยู่อย่างนั้นนะคะ
ครับช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ภาพกล้องวงจรปิด ของอำเภอนะครับ
ด้านหลังได้จับภาพเคลื่อนไหวของดวงไฟ ซึ่งมีแสงไฟเป็นสีแดงเขียว
แล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ลอยไปเรื่อยๆ
ลองวิเคราะห์ดูครับว่ามันคืออะไรแต่ผมลอง ไปมองที่หน้าต่างไม่เห็นนะครับ
แต่ตัวกล้องสามารถมองเห็นแสงตรงนี้ได้ อันนี้ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อย่างที่บอกใช้ วิจารณญาณในการ รับชมนะจ๊ะครับช่วงเวลา ประมาณ
แสงปริศนาที่ว่าเนี่ยเปลี่ยนสีไปมาได้ด้วยนะคุณ เอ๊ะทำไมเป็นแบบแสงไฟเหมือนดิสโก้คะเปลี่ยนสี เออจริง
ม่วงเขียวเหลืองชมพูม่วงเขียวเหลืองชมพูม่วงเขียวเหลืองชมพู
คุณคิดว่ามันคืออะไร มีแฮสแท็กกระสือ หรือแสงเทวดา
อะแสงที่ว่าจะเป็นอะไรมาดูกัน
ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปนะ
แสงแบบนี้บางคนเขาบอกว่าปู่เคยบอกว่าเป็นแสงของผีโพงผีเป้าที่มาออกหากินกบกินเขียดตอนกลางคืน หรือว่าคนเล่นของเนี่ย คือเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าคนเล่นของเนี่ยบางทีเนี่ยกลางคืนเนี่ยของเนี่ยจะออกไปไปหาอะไรกิน อย่างเช่นแบบว่าพวกเล่นมนต์ดำของที่มันไม่ ดีอะค่อืมโอ้เหรอเออ ครับะ แล้วบางคนเขาบอกเคยเจอมาเมื่อสี่สิบปีก่อน ดวงไฟขนาดเท่ากำปั้นเนี่ยลอยตาม จากทุ่งนามาถึงบ้าน และสว่างเหมือนเปิดไฟจาก อืมครับ
หลอดไฟสิบดวงอะวาบอย่าง เงี้ย เออก็มีเหมือนกันคือมันก็แล้วแต่นะบางคอมเมนต์บางมุมเนี่ยเขาก็ ให้ความคิดเห็นแบบนี้บอกว่า มันน่าจะเป็นความผิดปกติของกล้องไหมคะเ พราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยเคยเป็น ปรากฏในมอนิเตอร์แล้วสักพักนึงเนี่ยพอเปลี่ยนกล้องแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยหายไป เโอ้โ ฮ ว่า อืมอืมโอ้ ออคือบ้านที่ติดกล้องวงจรปิดบางบ้านบางคอมเมนต์เขาบอกว่า